ส่วนของ สบคกทม.

แต่ทีนี้ข่าวมันหลุดออกมาจากการประชุม

ว่าจะให้สำนักงานเขตในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ทั้งห้าสิบกว่าเขตสำรวจผู้ค้ารายย่อย
ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนประกันตนกับสำนักงานประกันสังคม
สำนักงานละเขตละสองร้อยราย
คือให้โคต้าแบบนี้เขตละสองร้อยราย
หรือทั้งหมดรวมกันแล้ว ห้าสิบ เขตคือ หนึ่งหมื่น ราย
เพื่ออะไรครับเพื่อรับเงินช่วยเหลือเยียวยา
รายละ ห้าพัน บาทเป็นทุนสำรองในการดำรงชีพของประชาชน

คนในแต่ละสำนักงานเขตนะครับ
ผู้ค้าบรายย่อยต่างรอเลยมันเป็นความหวังคุณ

ว่าฉันจะเอาตังค์ห้าพันบาทต้องทำยังไง
ได้รายละ ห้าพัน บาทมันมาต่อลมหายใจได้เลย
แต่ทีนี้ครับล่าสุดนะคุณ
ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมนคร
นางจินดารัชโยธิน
รีบออกมาเขียนข้อความ
แล้วก็ส่งต่อให้สื่อมวลชนนะฮะ ค่ะ

ช่วยในการที่จะแจ้งข่าวสารหน่อย
เพราะว่าเมื่อวานข่าวที่ออกมาผิดพลาด

ช่วยลบข่าวนี้ออกจากหน้าเพจของต้นสังกัดด้วยนะคะ
เป็นความเข้าใจผิดของเจ้าหน้าที่เอง

จะสร้างความเข้าใจผิดกับประชาชนอย่างมาก

ดังนั้นเอาง่ายกรทมแจ้งยกเลิกข่าวจ่ายเยียวยาผู้ค้ารายย่อย ห้าพัน บาท

โอ้นะฮะข่าวมันออกไปแล้วนะฮะ
ประชาชนก็รอด้วยความหวังแต่ท้ายที่สุด

กรทมออกมาแจงแล้วว่าไม่จริง
ยังไม่ได้มีมาตรการในการแจกเงิน ห้าพัน บาท

ประชาชนสับสนแล้วประชาชนก็เกิดคำถาม
คือสรุปยังไงเวลาเห็นข่าวแบบนี้